ที่จะไม่ให้ข้อมูลผ่านสื่อแล้วเช่นเดียวกัน
ตลอดบ่ายที่ผ่านมาทางรายการพยายามติดต่อ
แล้วก็แบบอยากจะให้มาออกอยากจะให้มาพูดมากมากจริงนะคะ
เพราะว่าคืออยากให้ลองเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกัน
แง่ว่า ฐานคิดของแต่ละฝั่งเป็นแบบไหน
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็จะใช้ข้อมูลที่เคยให้ผ่านสื่อมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็แล้วกันแล้วก็จากที่ได้อ่านข้อมูลที่เผยแพร่ออกมาของทางเครือข่าย
อันนี้ที่ต้องแจ้งกันเพราะว่า เชื่อว่าคงจะมีหลายท่านที่อยู่ในเครือข่าย

คือเราเชิญแล้วแต่ว่าทางเครือข่ายปฏิเสธนะคะ
ไม่ได้ไม่ให้พื้นที่แต่ทีนี้เดี๋ยวที่ฉันลองลองไล่เรียงสิ่งที่อธิบาย
ผ่านทางสื่อที่ผ่านมาก็แล้วกันแล้วก็ตั้งประเด็นถามแขกรับเชิญในรายการ
วันนี้แขกรับเชิญในรายการของเรานะคะก็จะว่าตรงสายเลยก็ได้
แน่นอนคือไม่ใช่วิจัยเรื่องของการดื่มปัสสาวะโดยตรง
แต่ว่าจะบอกได้ว่าทำไมถึงมีข้อมูลที่ใช้ฐานคิดคนละแบบ
แล้วก็ทำไมถึงมีข้อเท็จจริงคนละอย่างที่พูดถึงนะคะ
เพราะว่าคุณหมอเป็นแพทย์อายุรกรรมโรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
แล้วก็ทำงานที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
แพทย์หญิงกรทิพย์ผลโภคสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าโอ๊ยทำไมจะให้หมอไตมาพูดฝ่ายเดียวเลย

เพราะก็ทราบว่ามีความไม่สบายใจอยู่พอสมควร
จากที่เราได้คุย ระหว่างที่เชิญช่วงที่ผ่านมานะคะ

คุณหมอดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าจริงเรื่องของการดื่มปัสสาวะเนี่ยมันมีมานานมาก
ไม่ใช่รอบแรกที่เราคุยเรื่องนี้หรือทราบเป็นข่าวกัน
คือเราทราบมานานแล้วว่ามีกลุ่มบุคคลที่เชื่อว่าการดื่มปัสสาวะ
ช่วยรักษาโรคช่วยเรื่องสุขภาพช่วยหลายเรื่อง

ใช่ค่ะก็คือได้ยินมาเป็นระยะนะคะแต่ว่าจะมีกระแสมากน้อยเป็นเป็นพักๆนะคะ
ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ามีกระแสมากขึ้น
ยกตัวอย่างเช่นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะกระแสฮือฮามาก

คือก่อนนั้นมีข่าวมาก่อนอยู่แล้ว
เราทราบอยู่แล้วว่ามีผู้ที่เชื่อแล้วก็ทดลองทดสอบเอง

คำถามคือว่าในกระทรวงที่ผ่านมาเคยมีการคุยกันไหมคะ
หรือต้องศึกษาจริงหรือต้องทดลองจริง
หรือแม้กระทั่งในกลุ่มของคุณหมอโรคไตเหมือนกัน
คุณหมอโรคไตคือเคยมีการนั่งคุยกันไหมคะ
ต้องวิจัยจริงหรือเปล่าถ้ามีคนเชื่อเยอะขนาดนี้ค่ะ
คือเราคงต้องเออทบทวนผลงานเดิมนะคะผลอ้างอิงเดิม
หลักฐานทางการแพทย์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์เดิม
ว่ามันมีความน่าจะเป็นหรือความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
ดังนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วตามพยาธิ สรีระของปัสสาวะเนี่ย
ดูแล้วประโยชน์มันค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับโทษที่จะได้รับนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่กระทรวงจะออกมาจะส่งเสริมมากกว่าว่า
ทำอย่างไรประชาชนหรือคนที่ เข้าใจว่าปัสสาวะได้ประโยชน์เนี่ย
เขาจะเข้าใจหรือสร้างความรับรู้ในสิ่งที่ถูกต้องก่อนนะคะ คุณผู้ชมคะถ้าเอา
นะคะถ้าเราดูคร่าวๆในรอบล่าสุดนี้ที่มีการพูดถึงการกินน้ำปัสสาวะหรือการดื่มน้ำปัสสาวะก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีประเด็นที่ถกกันอยู่หลักๆนะคะหลักๆคือมันมีปลีกย่อยนะคะแต่หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ สองสาม ประเด็นใหญ่ประเด็น
กคือเรื่องของการดื่มน้ำปัสสาวะ มันใช้ได้หรือมันใช้ไม่ได้
มันดีจริงมันรักษาโรคจริงหรือนะคะอันนี้ประเด็นหลักนะคะ
หรือแม้กระทั่งคือลักษณะที่เราเห็นในข่าว
มันไม่ใช่พูดของการพูดถึงการดื่มอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ

ประเด็นที่สองที่เป็นหลักใหญ่คือการอ้างถึงพระไตรปิฎก

เพราะว่าไม่ใช่เวทีที่ครบองค์ประกอบที่ควรจะคุยนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นซึ่งเป็นประเด็นที่ผู้ที่อยู่ในเครือข่ายนะคะ
รู้สึกว่าทำไมไม่ถูกพูดถึง
ก็คือประเด็นที่หมอเขียวพูดต้นรายการเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า

ที่ฉันอ่านอ่านเอานะคะอ่านเอา

จริงแล้วคือพูดถึงลักษณะการปฏิบัติตัวเก้าลักษณะ
อย่างที่หมอเขียวพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะเรียนยกตัวอย่างแต่เราจะคุยเรื่องนี้กัน
เช่นกินสมุนไพรปรับสมดุลนะคะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
หรือแม้กระทั่งการออกกำลังกายการกินอาหาร
ธรรมะนะคะการใช้ยาสมุนไพรการ
จริงแล้วมันมีน้ำหนักอยู่ตรงนี้ด้วยแต่ไม่ได้ถูกพูดถึงเดี๋ยวจะพูดถึงเดี๋ยวเอาไว้ก่อน

คือตอนที่พอมีออกมาแล้วเนี่ยจริงแล้วเอา
เอาในวิธีคิดของกระทรวงก่อนค่ะคุณหมอ
ทันทีกระทรวงต้องออกมาเพื่อห้ามป่ะคะ
หรือว่าหรือว่าหน้าที่กระทรวงคือต้องทำอะไรสำหรับข่าวนี้คะ
คืออันดับแรกคือต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนก่อน
เพราะว่าข่าวสารปัจจุบันไปไวมาก
ดังนั้นเราอาจจะได้รับฟังข่าวข้างเดียว
ในผลดีของผู้ที่เคยทดลองใช้ ความพึงพอใจต่างๆ
แต่เราต้องสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้ประชาชนว่า
มันมีผลดีในแง่ที่คนที่ทดลองใช้แล้วได้ได้ความพึงพอใจ
แต่ประโยชน์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แล้วมันจะมีผลข้างเคียงหรือผลเสียอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้าง
ความพึงพอใจกับประโยชน์เป็นคนละตัวถ้าจะพูดถึง

ได้อ่านบทความวิจัยนะคะคุณผู้ชมคุณคุณหมอได้ได้เห็นแล้ว
ฉันยัดเยียดให้อ่าน ว่าดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า
คือบทความวิจัยที่คุณหมอเขียวพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
คืออันนี้เท่ากับว่าเรียกว่าเป็นวิจัยที่สามารถอ้างขึ้นมา

คือวิจัยของที่ที่ฉันเพิ่งอ่านไปสักครู่เหมือนกันนะคะ
เป็นวิจัยที่แค่บ่งบอกว่าผู้ที่ได้รับการใช้เนี่ย
แล้วก็ไม่เกิดผลข้างเคียง แต่ถามว่าได้ประโยชน์ไหม

ไม่ว่าจะเป็นวิจัยของคุณหมอเขียว หรือว่าเป็นวิจัยจนถึงณปัจจุบันเลยนะคะ
ดิฉันไปค้นคว้าข้อมูลมาเหมือนกันก่อนที่จะมาออกรายการก็ต้องทำการบ้านนิดนึง
ดังนั้นเนี่ยก็ไปค้นคว้าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทั้งในประเทศไทย และข้อมูลทั่วโลก
ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์หรือทางวิทยาศาสตร์
ที่บอกว่าการดื่มปัสสาวะแล้วจะทำให้รักษาโรคใดได้
แต่ว่าในบทนำของบทความวิจัยที่ว่านี้มีการพูดถึงการประชุมในระดับโลกด้วยนะคะ
ที่ต่างประเทศแต่เอาล่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่อินเดีย
พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ฉันอ่านตามเอกสารนะคะคือลักษณะแบบนี้จริงๆ
คุณหมอจริงทั่วโลกมีก็มีคนที่เชื่อแล้วก็ดื่มปัสสาวะ
เรารักษาโรคได้จริงหรือเปล่าคะในในวงการแพทย์รู้ไหมคะ
ในวงการแพทย์ต้องบอกว่าเอ่อคือเราถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยแผ
แพทย์แผนปัจจุบันนะคะยังไม่เป็นที่ยอมรับ
แต่ว่าถ้าเป็นแพทย์ทางเลือกหรือว่าอย่างอื่น เนี่ยอาจจะมีการใช้ อา

ใช่ค่ะ เท่าที่ ไป search ข้อมูลดูเนี่ยก็มีค่ะ อ่า
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางด้าน ประเทศทางด้านยุโรปต่างๆ ก็มีข้อมูล ค่ะ

อ้าวก็มีกลุ่มคนที่ใช้กันตั้งหลายประเทศ

ไม่มีรายงานคนที่เจ็บป่วยหรือเป็นอันตรายจากการดื่มปัสสาวะใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าอาจจะมีรายงานนะคะ
อาจจะมีรายงานแต่ว่าเท่าที่ที่ฉัน search ในฐานข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย
ยังไม่มีรายงานในฐานข้อมูลทางการแพทย์
แต่ว่าก็อาจจะมีรายงานและการเตือนประชาชน
ก็มีการออกแถลงเตือนประชาชนทั่วไปเช่นกัน

คุณหมอคะถ้าถ้าเราพูดถึงเนี่ยสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขห่วงที่สุด
คือลักษณะการใช้น้ำปัสสาวะเพื่อการดื่ม

เพราะว่าวิธีการที่พูดถึงมีหลายอย่างนะคะคุณผู้ชม
ที่เราได้ยินกันตอนนี้ก็คือการดื่มเข้าไปนะคะ

ใช่ไหมคะเราก็เห็นในข่าวใช่ไหมคะเรื่องเอา
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกตั้งหลายแบบที่เอามาใช้

คือกินเข้าไปในร่างกายหรือห่วงทุกทุกรูปแบบการใช้คะ ต้องบอกว่าต้องต้องเข้าใจก่อนว่าปัสสาวะคืออะไรนะ คะ อะ
ปัสสาวะคืออะไรปัสคือเวลาที่ร่างกายเรามีได้รับอาหาร หรือว่าสิ่งต่างๆ เข้าสู่ร่างกายต้องมีการขับทิ้งใช่ไหมดังนั้นสิ่งต่างๆ ที่เข้าไปสู่ร่างกาย
ของดีร่างกายเราจะเก็บไว้

ส่วนเหลือๆที่น้อยๆอาจจะเป็นทางเหงื่อ

ปัสสาวะนี่จะเป็นของเสียที่ผ่านการ
เผาผลาญจากสารอาหารต่างๆ

แล้วก็ขับทิ้งออกมาเป็นน้ำปัสสาวะ
ซึ่งน้ำปัสสาวะตอนอยู่ในร่างกาย

กรวยไตท่อปัสสาวะกระเพาะปัสสาวะ

อาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคได้
เช่น บริเวณท่อปัสสาวะส่วนปลาย

เราจะบอกว่าต้องรีบเก็บปัสสาวะ
แล้วส่งตรวจทันทีภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะ

มันจะมีการปนเปื้อนของเชื้อแบคทีเรีย

ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะได้ไป

ก็คือเจ้าเชื้อโรคต่างๆเข้าไปด้วยหรือเปล่า
ตลอดระยะเวลาที่
ปัสสาวะอยู่ในร่างกาย

หรือว่าเป็นแค่จริงอาจจะเป็นของดี

ก็เลยแบ่งทิ้งบ้างจริงแล้วเป็นของดีหรือของเสีย

พูดตรงพูดง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจกันตรงกันคือของ

คือของเสียหรือว่าของเสียส่วนเกินว่าอย่างไง

เพราะว่าคือมันมีคำอธิบาย
ในในดิฉันอ่านมานะคะคุณผู้ชม

แล้วอยากนะคะอยากจะอธิบายเองว่าจอมขวัญเข้าใจผิดเนี่ยนะคะ

ที่ที่ถามแบบนี้ว่าเรียกว่าของเสีย
หรือเรียกว่าของดีส่วนเกินกันแน่
เพราะว่าเมื่อนำกลับมาใช้

แล้วมันยังเป็นของดีอยู่ร่างกายก็จะเหมือนกับ

แล้วก็ค่อยปล่อยทิ้งออกมาอีกที

มันอาจจะยังเป็นของดีอยู่แค่เกิน

ถ้าเกิดว่าพูดอย่างนี้อาจจะไม่ไม่ได้ตรงสักทีเดียวนะ

นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าน้ำเป็นสิ่งที่ดีไหมต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี ใช่น้ำเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าในปัสสาวะนอกเหนือจากน้ำ น้ำนะน้ำ
ก็จะมีสิ่งที่ผ่านการกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร นะนั้นออกมาเป็นรูปของเสียของเสียหลักๆก็คือพวกยูเรีย ค่ะ ค่ะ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

ปัสสาวะมาตั้งทิ้งไว้ อาจจะมีสีที่ขุ่นขึ้น มีกลิ่นที่เหม็นขึ้นนะคะ คุณหมอการกินอาหารของแต่ละคนแล้วที่ทำให้ น้ำปัสสาวะมีสีแตกต่างกันแม้กระทั่งคนคนเดียวกันนะคะกิน
กินอาหารในช่วงจังหวะก่อนปัสสาวะออกมาเนี่ย
แล้วมันมีสีแตกต่างกันในแต่ละชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยนะคะ

เพราะปัสสาวะอย่างที่บอกไปแล้วว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือน้ำ

จะทำให้สีเข้มสีจางแตกต่างกัน
วันไหนดื่มน้ำเยอะปัสสาวะก็จะบ่อยสีก็จะใส อ๋อ

อาหารหลาย ๆ อย่างจะมีผลทำให้ปัสสาวะมีสี

วันนี้ทานบลูเบอรี่เยอะอาจจะปัสสาวะออกสีแดงๆได้นะคะ
หรืออันที่สามก็คือเป็นเรื่องของยา
ยาบางชนิดทำให้ปัสสาวะสีเพี้ยนไปสีเข้มข้นขึ้นได้ ค่ะ
ส่วนภาวะอื่นก็จะเป็นภาวะผิดปกติ

ทำให้ปัสสาวะสีผิดเพี้ยนผิดปกติ

ความเขาเรียกต้องต้องเรียกว่าอะไรเรียนกลัวเรียกผิด
เอ่อเอ่อถ้าถ้าเราเอาอย่างนี้นะคะ
สมมุติว่าถ้าเราเชื่อว่ามันดีก่อน

การกินอาหารที่แตกต่างกันมันจะทำให้ความดีไม่ดี
คุณภาพที่จะนำไปใช้แตกต่างกันไหมคะคุณหมอ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการ อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยถามว่าจะดีไหมต้องบอกว่าไม่
อันดับแรกดิฉันต้องบอกว่าไม่น่าจะดีแน่ๆ
และไม่มีข้อมูลยอมรับว่ามันจะเป็นการดี
หากนำปัสสาวะไปใช้ในการอุปโภคหรือบริโภคนะคะ
แต่ถามว่าอาหารปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า
สภาวะปัจจุบันมลภาวะเยอะขึ้น
ดังนั้นถึงแม้เราจะเลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
แต่เราก็อาจจะยังหลีกเลี่ยงมลภาวะจากหลาย ๆ อย่างไม่ได้
รวมถึงทางเลือกต่างๆ เช่น บางคนมีรับประทานวิตามินเสริมต่าง

สารเหล่านี้อาจจะถูกขับออกมาในปัสสาวะด้วย

ไม่ว่าจะดื่มน้ำน้อยหรือน้ำมาก
ไม่ว่าจะกินอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลต่อสีของปัสสาวะนะคะ
หรือแม้กระทั่งการกินยาใดก็แล้วแต่ที่มีผลต่อต่อสี

คือทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นตัวบอกในการเปลี่ยนแปลงใดว่า
ดีมากดีน้อยไม่ดีไม่เกี่ยว

ทุกอย่างที่ออกมาในสภาพนั้นจากการกินอะไรก็แล้วแต่
สภาพร่างกายของคนใดก็แล้วแต่

โอ้ไม่แบ่งให้หน่อยเหรอคะ

ทีนี้ ยาเก้าเมตรค่ะคุณผู้ชมอันนี้อ่านจากเอกสารนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกนะคะถ้าทางเครือข่ายได้ชมอยู่นะคะ
แล้วใจอ่อนอยากจะอธิบายเองนี่โทรกลับเบอร์เดิมได้เลยนะคะ
เอาอย่างนี้คุณหมอค่ะมันมีการพูดถึงเรื่องของยาเก้าเม็ดนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงหัวข้อที่โดยรวมแล้วเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่จริงแล้วถ้าทำได้ก็ดีอยู่แล้ว
โดยไม่เกี่ยวกับว่าจะดื่มปัสสาวะหรือไม่ดื่มนะคะ
พอพูดถึงเรื่องอาหารการกินเรื่องสภาพจิตใจใช่ไหมคะเรื่องการออกกำลังกายต่างๆนานา
คำถามก็คือว่าเป็นไปได้ไหม
ถ้ามันมีเรื่องนี้เข้าไปเป็นปัจจัยของตัวคนคนนั้น
แล้วทำวิถีชีวิตได้เป็นแบบนี้หมดเลย
ไม่แน่ปัสสาวะที่เราพูดถึงอาจจะไม่ได้เสียซะทั้งหมด
อย่างที่เข้าใจก็ได้อันนี้ตั้งคำถามไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

มันก็มีผลถ้าโดยย่อก็ช่วยทำให้
ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
แล้วก็ช่วยทำให้โรคลดลงถ้าพูดโดยย่อ

เราดื่มเข้าไปมันจะเกิดผลอย่างไรนะ

ปัสสาวะเนี่ยเขาจะมีส่วนที่จะเป็นประโยชน์ต่อชีวิต

นะหนึ่งเขามีธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตโดยตรงนะ

เพราะเวลาเรากินน้ำกินอาหารเข้าไปเขาจะไปสังเคราะห์กับชีวิตของเรา
พอสังเคราะห์กับชีวิตของเราเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีธาตุที่มาเลี้ยงชีวิตเป็นตัวตนของเรานี่แหละ
เป็นธาตุที่เป็นประโยชน์เลี้ยงจนเป็นตัวตนของเรานี่แหละ
แต่ธาตุเหล่านี้บางอย่างมันก็เกินมันเกินที่ร่างกายจะใช้
พอมันเกินที่ร่างกายจะใช้เขาก็ขับออก

ในร่างกายของเราในส่วนไหนที่มันมีข้อพร่องที่ต้องการสารเหล่านี้

เพราะว่ามันเกิดการสังเคราะห์ที่เรียบร้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นทำให้เราหายโรคภัยไข้เจ็บหรือมีพลังได้อย่างรวดเร็ว
นี่คือข้อที่หนึ่งเขาก็มีสารเหล่านี้อยู่
ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ราแกนดินต้านการอักเสบ
โกรธฮอร์โมนซ่อมสร้างการเจริญเติบโต
อิริโทโพยติน บำรุงเม็ดเลือดแดง

นะเขาก็มีธาตุของเขาหรือยูโรคาเนสละลายริ่มเลือดอย่างเงี้ย

อยู่แล้วนะครับที่รองรับก็

ที่เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งเป็นสารที่เป็นโรคเป็นพิษอ่อนๆในตัวเรา นะ ในชีวิตของเรา
นี่จะมีเปอร์ล็อกซิโซมที่อยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ทำหน้าที่สลายพิษในร่างกาย
แล้วก็มีเม็ดเลือดขาวที่คอยสลายโรคในร่างกายของเรานะฮะ
ไปอยู่ทั่วในร่างกายของเรา ทีนี้เขาจะทำหน้าที่สลายพิษ
สลายโรคเนี่ยเขาก็สลายมีพิษมีโรคที่ไหนก็พยายามสลาย
นะมีพิษมีโรคที่อันตรายเขาก็สลายสลายเสร็จมันก็ อ่อน
อ่อนแรงลงนะมันก็ทำให้โรคหรือว่าพิษนั้นอ่อนฤทธิ์ลง
พออ่อนฤทธิ์ลงเขาก็จะขับออกจากร่างกายของเรา ทางปัสสาวะอุจจาระ
เหงื่อใครลมหายใจหูตาจมูกปากผิวหนัง นะธรรมชาติ
ชีวิตเขาก็เป็นอย่างนั้นทีนี้พอขับออกไปนี่แหละ
โดยเฉพาะส่วนใหญ่เขาจะขับออกทางตับแล้วก็ทางไตทางไตคือทางปัสสาวะ
นะ พอเราขับออกมาเสร็จเขาก็เป็นพิษอ่อนอ่อน นะ
พิษอ่อนเนี่ยจะเป็นวัคซีนเป็นเหมือนวัคซีน
ที่พอกลับเข้าไปอีกทีนะก็จะไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเม็ดเลือดขาว
เพื่อมากำจัดพิษนั้นไปกระตุ้นให้เซลล์ของเราเนี่ยนะ
ตื่นตัวเพื่อที่จะกำจัดพิษสลายพิษอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็ทำให้เกิดเป็นภูมิฐานเป็นวัคซีนขึ้นมานี่คือจุดที่สำคัญ
และที่สำคัญวัคซีนของเรานี่มีคุณสมบัติที่สำคัญอยู่ สองสาม ประเด็นที่ที่
ที่ดีกว่าวัคซีนทั่วไปก็คืออะไรนะ
ที่มันเป็นวัคซีนที่เราสามารถที่จะผลิตเองใช้โดยธรรมชาติของเราได้เนี่ย
หนึ่งมันเป็นวัคซีนที่ปลอดภัย วิธีดูว่ามันปลอดภัย
เวลาเขาสลายพิษเนี่ยเวลาเขาสลายพิษออกจากร่างกายนะ
เม็ดเลือดขาวหรือปอล็อกซิโซมของเราเนี่ยสลายพิษออกเนี่ย
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ดันพิษออกดุ้นนะ
ไม่ได้อะไรใส่เข้าไปก็ดันออกด้นอย่างนั้น
เขาต้องสลายให้มันให้มันฤทธิ์มันน้อยลงก่อนก่อนจะดันออก
งั้นมันไปทำร้ายตามจุดต่างเราเราตายเราแย่เลย
เพราะร่างกายก็มีการสลายพิษก่อนแล้วก็ ขับดันออกมาตามส่วนต่าง
ทีนี้เวลาเขาขับดันออกไปตามส่วนต่างผลักดันออกไปเนี่ย
สิ่งทางหนึ่งก็คือทางปัสสาวะสังเกตได้ว่า
คนเราเนี่ยมีปัสสาวะกันทุกคน แต่ไม่ตาย
ในขณะที่ยังมีปัสสาวะในตัวเนี่ยเรายังไม่ตาย
นั่นหมายความว่าเขาเป็นพิษอ่อนในระดับที่เราไม่ตาย
นะแต่เอาไว้นานทรมานเหมือนกันนะปัสสาวะไว้นานทรมาน
แต่ถ้าเขาสัมผัสกับเราประมาณนึงเนี่ยเราเออเราไม่ตาย
นะอย่างนี้เป็นต้นนะบางคนอั้นปัสสาวะได้นานนะ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีมันต้องอั้นเป็นวันเลยก็มี
อย่างนี้เป็นต้นโอ้โหนะก็ยังไม่ตายนะ
นี่คือพิสูจน์ได้เลยว่าขนาดอยู่นานขนาดนั้นนะยังไม่ตาย
นี่เป็นปัสสาวะเพราะฉะนั้นเป็นพิษอ่อน
คนหกพันล้านคนในโลกกว่าหกพันล้านคนก็ก็ได้รับพิษที่ไม่ได้
ไม่ได้รุนแรงเป็นพิษอ่อนอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย
เมื่อเอาพิษอ่อนๆนี้กลับคืนไปชีวิตเราก็ปลอดภัย
เพราะหนึ่งเขาเป็นพิษอ่อนที่พิสูจน์แล้วว่าว่าไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าเป็นพิษอื่นอื่นที่วงการสุขภาพวงการแพทย์ไปค้นมาเนี่ย
บางทีนะมันยังมีแพ้ได้นะเราฉีดวัคซีนตั้งแต่เด็ก
ให้สามวันเจ็ดวันก็มีนะอย่างนี้เป็นต้นนะบางทีมันก็ไม่ถูกกัน
แต่ปัสสาวะมันถูกกันแน่นอนอยู่ในตัวเราเราก็ไม่เป็นไร
นี่คือลักษณะของชุดความคิดที่ที่ใช้ อธิบายนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราถามคุณหมอไปประมาณนึงแล้วนะคะ
ทีนี้ลองถามตามที่หมอเขียวบอกนะคะเอาลักษณะคำว่าพิษอ่อนก่อน
เออมันมันเทียบเคียงได้คือคุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมคะ
เวลาเราฉีดวัคซีนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มันก็คือเหมือนเอาเชื้อโรคมาทำแล้วก็ไปกระตุ้นให้สร้างภูมิคุ้มกัน
อธิบายถูกป่ะคุณหมอ ถูกนะคะ ประมาณนี้เนาะอะอันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดิฉันก็เลยนึกถึงภาพเดียวกันคล้ายอย่างนั้น
คือเราสามารถอนุมานได้ไหมคะว่าปัสสาวะที่เข้าไป
ก็จะไปทำหน้าที่คล้ายกัน
อันนี้อาจจะหมายถึงกรณีที่มีผู้กล่าวอ้างว่า
ปัสสาวะในคนที่เป็นโรคบางโรค รวมถึงโรคมะเร็งใช่ไหม
กล่าวอ้างไว้ว่าเออถ้าเราเป็นถ้าถ้ามีผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง

อาจจะเพิ่มการสร้างภูมิคุ้มกันไป ทำลายโรคนั้นได้ อา ค่ะ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคิดในทางเอ่อ ทางหลักทางวิทยาศาสตร์เลย

เขาจะมีเจ้าตัวแอนติเจนอยู่ในกระแสเลือดของเขาอยู่แล้ว
ดังนั้นการที่เขาได้แอนติเจนจากปัสสาวะตัวเองเพิ่มไปอะ
ไม่สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันต่อแอนติเจนตัวนั้นได้
ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็คือไม่สามารถที่จะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้
แต่ว่าในแง่ของการวิจัยหรือข้อมูลยืนยันเนี่ย
ยังไม่มีหลักฐานรองรับนะคะ อืมค่ะ
คุณหมอแล้วอย่างที่คุณหมอเขียวบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าอันนี้เราคุยกันไปแล้วตอนต้นแต่ดิฉันขอย้ำอีกที
คือ ปัสสาวะไม่ใช่ของดีส่วนเกินที่ถูกขับออก
แต่ว่าในในมุมของคุณหมอไตเนี่ยนะคะ มองว่านี่ตีเป็นของเสียทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ของดีส่วนเกินแต่คือของเสียอย่างนี้นะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำอธิบายที่บอกว่าพอเอาเข้าไปใหม่แล้ว
ก่อนที่เขาจะออกมาแล้วเขาสั่งเคาะกันไว้แล้วพอเอาเข้าไปแล้วใช้ได้เลย
อันนี้มันมีคำอธิบายที่ มันอาจจะคล้ายกัน
หรือพอจะแบบเทียบเคียงกันได้ทางวิทยาศาสตร์ไหมคะ
คือต้องบอกว่าถ้าอย่างที่ดิฉันบอกไปแล้วว่า
ส่วนประกอบส่วนใหญ่ในปัสสาวะคือน้ำ
หากเป็นปัสสาวะของคนที่สุขภาพดี แข็งแรง
ไม่มีโทษต่อร่างกายโดยตรง
แต่สิ่งที่เรากลัวคือเรากลัวได้ของแถม
ของแถมก็คือปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆ จากการ
ปนเปื้อนจากผิวหนังภายนอก ภาชนะที่บรรจุภัณฑ์ อืม
ค่ะ ทั้งพลาสติกทั้งโลหะต่างๆ
รวมถึงสารอื่นๆที่จะขับออกมาทางปัสสาวะ
เช่นเราอาจจะมีการใช้วิตามินอาหารเสริมต่างๆ
ดังนั้นอาจจะได้โทษจากพวกของแถมเหล่านี้
ก็คือคุณหมอกลับไปจุดตั้งต้น

ขอย้ำก่อนว่าโดยตัวปัสสาวะเอง
มันอาจจะไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเพราะว่าเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์คือน้ำ

ใช่ไหมคะแต่เอาล่ะในส่วนที่มันอยู่
ตอนอยู่ในร่างกายมันอาจจะมีของแต่ละคนที่แตกต่างกันไป
อาหารที่กินยาที่กินวิตามินที่กินแบบนี้นะคะ

ถ้าผิดถ้าผิดแย้งนะคะกลัวพูดผิดแต่ที่ห่วงที่สุดคือ

สมมุติอันนี้ขออนุญาตบังคับตอบนะคะ

ถ้าจะเลือกว่าเป็นคนดื่มปัสสาวะเนี่ยนะคะ
การดื่มทันทีกับการ
เหมือนกับรู้สึกบางอันจะบอก เอาไว้นานๆเก็บไว้หลายวัน
หรืออาจจะเป็นหน่วยเดือนหน่วยปีดิฉันไม่แน่ใจนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นการรักษาทางเลือกเนี่ยมันมีหลายวิธี

ยังมีการใช้สมุนไพรการใช้สิ่งอื่นๆอีกมากมาย
เพราะการรักษาปัจจุบันเราจะมีการรักษาโดยใช้แพทย์แผนปัจจุบัน
ก็คือไปตามโรงพยาบาลพบแพทย์พบเภสัชกร
บุคลากรทางการแพทย์ กับการรักษาแพทย์ทางเลือก นะคะ ค่ะ
และอีกอันก็คือ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนเข้าถึงข้อมูลได้ไวมาก
แล้วก็กว้างขวาง ดังนั้นอาจจะได้รับข้อมูลหลาย ๆ อย่าง ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนใหญ่คนที่เผยแพร่
จะเผยแพร่แต่ด้านดี ด้านดีหรือความพึงพอใจ อืม
ว่าเราเคยใช้แล้วประสบสิ่งที่ดีอะไรบ้าง
ดังนั้นอยากให้ทุกๆท่านหรือประชาชนเนี่ย
ใช้วิจารณญาณในการรับข่าวสาร
ศึกษาว่าสิ่งที่ดีดีเพียงแค่ความพึงพอใจ
หรือมีหลักฐานข้อมูลรองรับและยืนยันว่าได้ประโยชน์จริง

ต้องไปค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมว่า
มันมีผลข้างเคียงผลแทรกซ้อนอะไรไหมนะคะ

ปัสสาวะอย่างที่บอกว่าเกิน เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นน้ำ
แต่มันก็ยังมีองค์ประกอบของพวกของเสียเช่นยูเรีย หรือเกลือแร่อื่นๆ
ดังนั้นหากในคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ
แล้วได้รับข่าวสารแล้วไปทดลองดื่มปัสสาวะจริงๆ
แล้วคนคนนั้นบังเอิญมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอยู่แล้ว
เช่น เขาเป็นโรคไต หรือเป็นโรคหัวใจ
เขาอาจจะเกิดอันตราย เช่น อาจจะมีเกลือแร่คั่ง
เพราะการที่ได้รับน้ำเยอะเกินไปหรือเกลือแร่เยอะเกินไป
ทำให้ร่างกายเขาก็คือตับไตเขาเนี่ยทำงานหนักเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นอาจจะเกิดโทษเพิ่มขึ้นหากมีการใช้อย่างแพร่หลายขึ้น
แต่คุณหมอคะมันก็ยังไม่มีข่าวว่าใครกินปัสสาวะแล้วก็เป็นอะไร รุนแรง
จนถึงเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเป็นกรณีศึกษาเลยนี่คะ
มันก็อาจจะไม่สามารถบอกได้ไหมคะว่ามันมีโทษหรือ หรือข้อควรระวังหนักขนาดนั้นนะคะ
ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีรายงานที่เป็นข้อมูลเชิงการแพทย์หรือเชิงวิทยาศาสตร์
แต่มีการรายงานในกรณีของคนที่เอามาใช้ภายนอกค่ะ
เช่นบางคนใช้ในการทาแผล หรือบางคนใช้หยอดตา
ก็พบว่าทำให้เกิดการระคายเคืองเฉพาะที่ได้ อืม
คุณหมอคะในส่วนของ ปัสสาวะที่เราพูดถึงเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธาตุที่มีประโยชน์อันนี้เอาจากที่สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ธาตุที่มีมีมีประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นแค่ส่วนเกินที่ร่างกายขับออกเอาเข้าไปใหม่
ก็คือมันผ่านการสังเคราะห์มาแล้วเมื่อเข้าไปมันก็จะใช้ได้เลยทันทีอย่างนี้นะคะ
หรือว่ามีความเป็นพิษอ่อนไปกระตุ้นนะคะให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา
คือทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย จะได้รับการยอมรับ
ก็ต่อเมื่อผ่านการเขาเรียกอะไรผ่านการวิจัยหรือผ่านการทดสอบทางการแพทย์

ถึงจะบอกว่าอะอันนี้ได้ คือต้องผ่านแบบนั้นถึงจะยอมรับได้เหรอ คะ อ๋อ ใช่ค่ะค่ะ ยอมรับว่ามีกลไกตามที่สมมติฐานที่ตั้งขึ้นไว้จริง นะคะ อืม คุณหมอขอประเด็นหนึ่งสุดท้ายก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับ
มาคุยเรื่องเก้าเม็ดกันที่ว่านะคะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอคุณหมอเขียวบอกเนี่ยเรื่องการอั้นปัสสาวะหรือปัสสาวะอยู่ในตัวก็ ก็ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย

ใช่ เพราะว่าไตคนเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะ
ดังนั้นหากเราดื่มน้ำน้อยวันไหนดื่มน้ำน้อยไม่อยากเข้าห้องน้ำ
เราก็จะสามารถ อั้นปัสสาวะได้ใช่ไหม
เราก็อาจจะไม่เข้าห้องน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงได้
และจะสังเกตว่าปัสสาวะเราจะสีเข้มขึ้น
อันนั้นเป็นกลไกในการปรับความเข้มข้นของน้ำปัสสาวะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นเป็นกลไกปกติของไตทุกๆคนอยู่แล้ว อืม
คุณหมอจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่าอันตรายไม่อันตรายที่อยู่ในร่างกายใช่ไหมค

ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวพูดถึงสิ่งที่เขาพูดถึงยาเก้าเม็ดกัน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเก้าแนวทางที่ว่านี้แหละนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่คือการปรับวิถีชีวิตทั้งจิตใจนะคะ
แล้วก็เรื่องของอาหารการกินเรื่องของการทำร่างกายให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
คือมาแนวนี้ทั้งนั้นเลยนะคะที่ว่านี้เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
ค่ะก่อนหน้านั้นนะคะก่อนที่จะมารู้จักแพทย์วิถีธรรมเนี่ยเรา
เราเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดนะคะ

เราอยู่โรงพยาบาลหลายปีก็ไม่หายนะคะ
แล้วก็เราก็มาใช้แพทย์ทางเลือกนะคะรักษาตัว
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะมารู้จักคุณหมอเขียว
เราเชื่อในเรื่องของแพทย์ทางเลือกเชื่อในเรื่องของการรักษาด้วยสมุนไพร
เพราะว่าในการที่เรารักษาแพทย์แผนปัจจุบันอยู่สามปี

เราก็เลยมาเชื่อเชื่อมั่นทางนี้แล้วก็สนใจในเรื่องของแพทย์ทางเลือก
หรือการใช้สมุนไพรอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็พอมาอบรมกับคุณหมอเขียวเราก็เลยเป็นเหมือนเราได้รู้จักศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง
ซึ่งเป็นแพทย์ทางเลือกนะคะ
น้ำปัสสาวะนี่จะใช้ในเรื่องของโรคผิวหนังนะคะ
เพราะพี่เป็นคนพอเราร่างกายไม่สมบูรณ์เราจะแพ้ง่ายใช่ไหมคะ โทษนะคะก็
ช่วงมีเมนประจำเดือนเนี่ยมันจะต้องใช้ผ้านามัยใช่ไหม
พวกนี้มันจะมีพลาสติกที่เป็น ทำให้เราแพ้ได้
มันก็จะเป็นแบบว่าผื่นแบบว่าทุกเดือนนะคะมันก็จะมีผื่น
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราตอนยังไม่ได้ทดลองใช้เนี่ย
เราใช้พวกยาครีมที่มันมีสเตียลอยค่ะ
ใช้แรกก็เหมือนจะหายคัน
แต่พอยิ่งใช้ยิ่งใช้เนื้อเนื้อตรงนั้นนะคะมันจะเป็นหนาปื้นนะคะ

ทาและทาต้องใช้เวลานะคะเหมือนเราทาครีมอะค่ะ
ก็ทาทาแล้วก็มันก็หายคันค่ะ
หายคันแล้วไอ้ผิวที่ว่ามันไม่เหมือนยาเคมีนะ
คือผิวมันจะเรียบลื่นแล้วก็แบบเหมือนมันดีเหมือนมันบำรุงผิวด้วย
ไม่มีเสียงเลยเสียงเสียงหายไป
ก็เราจะใช้รักษาตัวเวลาที่เราไม่สบายก็คือ
วันนั้นก็คือดื่มดื่มก็ทำให้เราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าเสียงมา
แต่คนอื่นทักว่าเอ้าพี่เสียงมาแล้วนี่
จริงแล้วก็มีหลายกรณีนะคะคุณหมอที่ผู้ใช้เองก็ออกมาให้ข่าวนะคะ
แล้วมันจะมีคำอธิบายอะไรอะคุณหมอในเมื่อคนใช้เขาพอใจ
แล้วเขารู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่าโรคบางโรคเนี่ยคือโรคมีหลากหลายนะคะ ที่รายงานเรื่องของการใช้น้ำปัสสาวะ
ดังนั้นต้องบอกว่าโรคบางโรคอาจจะดีขึ้นโดยตัวเองก็ได้
รวมถึงอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการที่มีตัวช่วยทางด้านจิตใจ
อาจจะทำให้ความพึงพอใจในการรักษาโรคนั้นเสมือนว่าดีขึ้น
แต่เราบอกไม่ได้โดยตรงว่าสิ่งที่ดีขึ้น
เป็นผลจากการที่เขาใช้น้ำปัสสาวะจริงหรือเปล่า
คุณหมออันนี้อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
คือที่แพทย์แผนปัจจุบันยังไม่ยอมรับ
คือรู้สึกว่าเหมือนแบบแข่งกันป่ะคะถ้ามันใช้ได้จริงอะ
คือเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าแข่งกันมากกว่านะ
เนื่องจากว่าข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็ได้ศึกษามาแล้วว่า
ปัสสาวะเป็นของเสียเหมือนปัสสาวะอุจจาระคือของเสีย
ดังนั้นโดยหลักการและโดยกระบวนการ
มันก็ไม่ควรจะนำกลับไปใช้อุปโภคหรือบริโภค

คือที่ฉันอ่านจากเอกสารนะคะคุณผู้ชม
เครือข่ายถ้าเข้าใจไม่ได้ตรงกันเป๊ะเนี่ยขออภัยนะคะ
ในส่วนในส่วนยาเก้าเม็ดที่พูดถึงเนี่ยนะคะที่เขียนเอาไว้เนี่ยคือการ
คือการบำรุงรักษาร่างกายโดยการเรียกอะไรอะกำหนดวิถีชีวิตนะคะ
อันนี้คร่าวนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการกินสมุนไพรปรับสมดุลนะคะ

ไม่แน่ใจว่านี่เป็นแพทย์แผนจีนหรือเปล่านะคะ

หรือว่าเรื่องสวนล้างลำไส้ด้วยวิธีต่างนะคะ
แช่มือแช่เท้าด้วยสมุนไพร
ประคบสมุนไพรออกกำลังกาย
โยคะกำหนดจุดกดจุดลมปลานต่างนานานะคะ

การกินอาหารปรับสมดุลนะคะ
การใช้ธรรมะช่วยให้ใจสบาย

เอาอย่างนี้โดยรวมคือมันก็ไปในทางที่
เพื่อวิถีชีวิตที่อะไรอะดีขึ้นอยู่แล้ว
ซึ่งอันนี้จริงอันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่

คือเรียนไม่แน่ใจว่าคือควรจะให้น้ำหนัก

เพราะว่าที่คุณหมอเขียวพูดคือว่า
มันก็อาจจะมีผลว่าคุณกินอะไรเข้าไป
ปัสสาวะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบไหนด้วย
ให้ทำคู่ไปกับการดื่มปัสสาวะเนี่ยค่ะ

บางอันที่อาจจะยังไม่ไม่ได้ลงไปลึกในรายละเอียด
แต่ว่าถ้าดูเลยหลักการก็คือเป็นการส่งเสริมสุขภาพ
ซึ่งจริงแล้วหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงองค์กรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
พยายามมุ่งเน้นให้ประชาชนทุกคนส่งเสริมสุขภาพตัวเองอยู่แล้ว
เพราะว่าการส่งเสริมสุขภาพแปลว่าเราจะไม่เกิดโรค
ก็คือการป้องกันโรคนั่นเอง
ดังนั้นเนี่ยการส่งเสริมสุขภาพมีง่าย ๆ เลยค่ะ
ดูแลตัวเองให้ดีเลือกรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะ
เลือกในการที่หลีกเลี่ยงอาหารบางอย่างที่จะทำให้เกิดความเสี่ยง
เช่น อาหารรสจัดรสเค็มจัดหวานจัดต่างๆ ที่จะทำให้เกิดโรค
หลีกเลี่ยงบุหรี่หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์
นะคะ ใช่พื้นฐานในการดูแลสุขภาพตัวเองทั่วไป อันนี้พื้นฐานเลย

คุณหมอเรื่องของการดื่มปัสสาวะหรือการใช้ปัสสาวะ
ไม่ว่าจะเป็นใช้ภายนอกหรือว่าดื่มเข้าไปภายในก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ไม่อยู่ในระหว่างการศึกษาใดทั้งสิ้น

อยู่ในหัวข้อการวิจัยของกระทรวงหรือหน่วยงานราชการแน่นอน

ไม่ใช่ว่าเอ๊ะหรือว่าต้องศึกษาแล้วแต่ว่าอย่าเพิ่งให้เป็นข่าวเลย

เนื่องจากว่าเราเราถือว่ามันไม่ใช่ของที่มีประโยชน์ นะคะ อ่า เออ แต่
แต่สามารถพูดประโยคนี้ได้เลยไหมคะว่าอย่ากินอันตรายขนาดนี้เลยไหมคะ

แล้วทำไมคนที่เขากินเขาไม่เห็นเป็นอะไรหนักหนา
จนเป็นขงเป็นข่าวว่าดื่มปัสสาวะแล้วเป็นไรล่ะคะคุณหมอ
อย่างที่ที่ฉันเรียนนั้นไปตั้งแต่ต้นรายการว่ามันอาจจะได้ของแถม
ซึ่งเป็นของแถมอันไม่พึงประสงค์ทั้งเชื้อโรค ทั้งโลหะหนัก
ทั้งสารต่างๆที่อยู่ในปัสสาวะ
ค่ะ สิ่งที่ห่วงที่สุดคือเรื่องการปนเปื้อน นะคะ

งั้นเอาอย่างนี้ค่ะคุณหมอถ้าให้พูดถึงในแง่ของคุณหมอไตก็แล้วกัน
คุณหมอเนื่องจากเป็นหมอไตก็จะรู้วิธีการระบบของการแบบชำระ
ล้างภายในดูดซึมภายในกันกองของเสียภายในใช่ไหมคะ
ในมุมของคุณหมอไตคุณหมอมองว่าประเด็นประเด็นเรื่องการดื่มปัสสาวะ

คือดิฉันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกใช้ปัสสาวะมาดื่ม
แต่ว่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
คือเราก็จะไม่แนะนำให้ประชาชนบุคคลทั่วไป
ทั้งเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคเนี่ยดื่มปัสสาวะอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะตัวเองหรือปัสสาวะผู้อื่น นะคะ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ดิฉันเน้นมากที่สุดก็คือ
น่าจะเป็นเพราะว่าเขาดื่มน้ำปริมาณมากเขาถึงได้สุขภาพดี

อย่างน้อยประมาณวันละแปดแก้วต่อวันนะคะ
ก็จะช่วยในการที่ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายอยู่ในเกณฑ์สมดุล

ออกมาเตือนอย่างแบบเสียงแข็งหรือว่าออกเอกสาร

เพราะว่าถ้านะคะถ้าคือมันไม่ใช่ของใหม่แหละ
แต่ว่ามันมาอีกรอบในยุคที่โซเชียลมีเดียเขาสื่อสารกันง่ายขึ้น
คือกระทรวงต้องเสียงแข็งกว่านี้หรือไม่เป็นไรแล้วแต่ความเชื่อ
ต้องเสียงแข็งค่ะก็คืออย่างน้อยก็ต้องสร้างความรับรู้
ความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชน
ทั้งผู้ที่ยังไม่ได้ทดลองและผู้ที่ใช้แล้ว
ว่าได้ประโยชน์และเกิดโทษอะไรบ้างนะคะ
ดังนั้นต้องบอกเน้นย้ำอีกทีว่าไม่ได้ประโยชน์อาจจะเกิดโทษนะคะ
สิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้ผู้ที่ยังไม่แน่ใจ
หรือว่ากำลังไตร่ตรองอยู่เนี่ย ปรึกษาค่ะปรึกษาเออเออเออ
ดังนั้นท่านสามารถปรึกษาได้ ปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่
หากท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวก็ปรึกษาแพทย์ในหน่วยงานโรงพยาบาลใดก็ตามนะ
ซึ่งจะมีแพทย์ที่ให้ข้อมูลได้

จริงแพทย์ทั่วไปก็ได้ให้ข้อมูลนะคะ

คือไปให้คนอื่นกินอาจจะผสมในเครื่องดื่มผสมในอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณหมอถ้าเรา ถ้าถ้าเราได้กินมันจะรู้เอ่อเอ่อ มันจะสังเกตอะไรนี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ย
มันจะสังเกตอะไรได้ไหมคะกลิ่นแต่ถ้าเขาแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย
มันมีข้อสังเกตไหมคุณหมอว่าในนั้นมันมีปัสสาวะหรือเปล่าเนี่ยอาหารกับน้ำเนี่ยค่ะ
คือมันอาจจะดูยากเพราะอย่างที่ฉันบอกว่า
ปัสสาวะบางคนเนี่ยสีเริ่มแต่เหลืองใสจนกระทั่งเหลืองเข้ม
ดังนั้นถ้าปัสสาวะมีสีเหลืองใสอาจจะแยกยาก
และยิ่งเติมสารปรุงแต่งสมุนพรงสมุนไพร
อาจจะแยกยากว่าเป็นปัสสาวะปนอยู่ด้วยจริงหรือไม่
แต่ถ้าเป็นปัสสาวะจริงๆแล้วเนี่ยจะมีกลิ่นของยูเรีย
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเจอแบคทีเรียกลิ่นยูเรีย
ก็จะเข้มขึ้นเหม็นขึ้นเป็นกลิ่นแอมโมเนีย
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นปัสสาวะปริมาณน้อยมากที่ไปปรุง

คือแต่แต่ถ้ามีการแต่งกลิ่นใดก็แล้วแต่ไม่ได้แล้ว ใช่
หรือไปเอาเป็นแค่ส่วนผสมของอาหารหรือเครื่องดื่มไม่ได้แล้ว
มันมีอะไรแบบหยดทดสอบไหมคุณหมอ?
ยิ่งช่วงนี้ข่าวนี้ดังมันมีอะไรหยดทดสอบไหม
คือคนที่เขาเต็มใจดื่มแล้วแต่เขานะคะ

แต่ว่าคนที่แบบไม่ไม่ได้เชื่อนะแต่ ไปกินตามที่นู่นที่นี่แล้ว

หยดทดสอบยากค่ะ เพราะว่าอย่างที่ฉันบอกว่าส่วนใหญ่คือน้ำ
ดังนั้นจะไปทดสอบว่ามันเป็นน้ำปัสสาวะ
มันก็แยกยากจากการเป็นน้ำทั่วไปหรือว่าน้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ
คุณหมอตามกฎกระทรวงหรือตามกฎหมายก็แล้ว
แต่สุดท้ายแล้วค่ะว่า ต้องออกมาให้เข้มงวดกว่านี้
เช่น เชิญไปเพื่อทำความเข้าใจ
หรือว่ามีข้อบังคับมีโทษอะไรออกมาต้องมีขนาดนี้ไหมคะ
อาจจะมีการตรวจสอบค่ะเพราะว่าจริงๆถามว่าเป็นถึงขั้นโทษไหม

แต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่แชร์ต่างๆนะคะ
ทั้งในโซเชียลมีเดียทั้งในหลาย ๆ หลาย ๆ ที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้ว่า
ข้อมูลก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ต่อเนี่ยมีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน

กระทรวงก็ต้องมีหน่วยงานที่จะรับไปตรวจสอบตรงนี้
ค่ะ วันนี้คุณหมอไม่ต้องตกใจนะคะ
ฉันพยายามจะเอาเนื้อหาสาระสำคัญส่วนใหญ่ที่ทางเครือข่ายพูดถึงนะคะ

คืออย่างที่บอกจริงข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวใหม่นะคะ

คุณผู้ชมที่ส่งไลน์มาทางไทยรัฐที่ขึ้นหน้าจอ
ก็ทราบว่าก็มีกันมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ
เพียงแต่ว่าคำอธิบาย อาจจะดูตื่นเต้นขึ้นในรอบล่าสุดนี้
ทีนี้ก็เลยทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้ง
แต่อย่างที่บอกนะคะคืออันนี้ถ้าจะว่าไปแล้วจะไปห้ามใครเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็คงทำได้แค่เตือนแต่จะถึงกับเชิญเครือข่ายมาพูดคุยกันหรือเปล่า
ไม่ทราบนะคะแต่ทีนี้หลังจากนี้นะคะถ้านะคะ
ถ้าทางเครือข่ายชมแล้วรู้สึกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด
ไปจากความเข้าใจเลยตั้งคำถามผิดไปเลยเอาข้อมูลผิดมาถามเนี่ยนะคะ
ก็สามารถมาชี้แจงในรายการเราได้นะคะเพราะว่าจริงก็อยากให้มานั่นแหละ
เพียงแต่ว่า ก็อาจจะไม่สบายใจกันอยู่นะคะ
อะหมดเวลาของรายการน่าจะถามหมดทุกเม็ดแล้วนะคะ
หมดเวลาของรายการนะคะแล้วก็ อีกสักครู่ไทยรัฐนิวโชว์
ไม่แน่ใจว่าจะมีเรื่องนี้ยาวหรือเปล่านะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลากันไปก่อนนะคะขอบคุณคุณหมอนะคะสวัสดีค่ะ